สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว
ก็แปลว่า เลยโค้งสุดท้ายมุ่งสู่ทางตรงเข้าเส้นชัย
มันมีประเด็นร้อนที่ทำให้คนหูผึ่งอย่างที่คุณน้ำแข็งเกริ่น
ก็คือเรื่องของ คุณพิธาพรรคก้าวไกล
คุณพิธาจะรอดหรือจะร่วง จะไปต่อหรือจบแค่นี้
กับคดีที่คุณเรืองไกร รีกิจวัฒนะจากพรรคพลังประชารัฐ
ไปร้องว่าถือหุ้นสื่อไอทีวี วันนี้คุณเรืองไกรหอบหลักฐาน
เมื่อวานนี้ไป ไปพบกรกต.
กลายมาเป็นหัวข่าวว่าเรืองไกรหอบหลักฐานมัดพิธา
ย้ำถือครองหุ้นก็ผิดแล้ว เหตุผล ความเห็นของคุณเรืองไกร
มีรายละเอียดมาก แล้วคุณเรืองไกรก็มั่นใจว่า
คุณพิธาผิดจริง ตอนหนึ่งคุณเรืองไกรบอกว่า
อยากให้กกตดำเนินการโดยเร็วเพราะผลที่ออกมาก่อนและหลังเลื
ตั้งจะแตกต่างกัน ถ้าทำเสร็จหลังการเลือกตั้ง
ก็ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูล ก็จะเหมือนกับ นายธนาธร
ที่สารวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติ จะทำให้ความเป็นสสสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
ไม่มีผลถึงเรื่องยุบพรรค ฉะนั้นอยากให้ทำเร็วจะได้มีผลต่อเรื่องการยุบพรรค
ดูอีกด้านหนึ่ง ด้านของคุณพิธาผู้ถูกร้อง
พิธาไม่หวั่นปมร้องหุ้นสื่อชี้เป็นการสกัดกั้นก้าวไกลโค้งสุดท้าย
แล้วคุณพิธาก็ออกโรงอธิบาย ว่าทำไมเขาถึงไม่หวั่น ทำไมเขาถึงมั่นใจว่าเขาไม่ผิด
มีรายละเอียดเยอะครับ แล้วก็บอกว่านี่ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้ง
ก็จะมีการนำเรื่องนี้มาดิสเครดิตหวังผลทางการเมือง
เพื่อลดทอนความเชื่อมั่นต่อตนและพรรคก้าวไกล นี่คือเจตนาที่แท้จริงของผู้ถูกร้อง
มากกว่าจะหวังผลทางกฎหมาย ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล
ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
แต่คือเรื่องของทุกคนที่อยากเห็นประเทศไทยเกิดความเปลี่ยนแปลง นี่
นอกจากฝ่ายร้องฝ่ายถูกร้องแล้ว มีคนออกความเห็นเยอะเลยครับเรื่องนี้
นักข่าวไปถามใครถามนักกฎหมายก็มีความเห็นต่างกัน เป็นสองฝ่ายอย่างที่ว่า
ฝ่ายหนึ่งก็เห็นด้วยกับคุณเรืองไกร ว่าคุณพิธาผิด
ฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยกับคุณวิธาว่าคุณพิธาไม่ผิด
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความชุนละมุนความเห็นทางกฎหมายที่ต่างกัน
ก็เป็นการ เป็น เป็นธรรมชาติ ของความเห็นทางกฎหมาย
อย่าว่าแต่คนละฝั่งกันเลยครับ ฝั่งเดียวกันก็เห็นต่างกัน
ยกตัวอย่างเช่น คุณนิพิษอินทรสมบัติ
ซึ่งก็เป็นสสผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
พรรคเดียวกับคุณเรืองไกรนั่นแหละ เป็นนักกฎหมายเหมือนกับคุณเรืองไกรนั่นแหละ
แต่มีความเห็นไม่ตรงกับคุณเรืองไกร เพราะคุณนิพิษบอกว่า
คุณพิธาไม่มีปัญหาพิธารอด แล้วก็แนะนำว่าใครสงสัยเรื่องนี้
ให้ไปอ่านคำสั่งสารดีกาในคดีของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์
ประโยคนึงที่คุณนิพิษพูดเมื่อวานก็คือว่าเรื่องของกฎหมาย
เรื่องของความยุติธรรม ไม่เกี่ยวกับการเป็นฝ่ายค้าน
เป็นฝ่ายรัฐบาล ถึงจะอยู่พรรคเดียวกันก็เห็นต่างกันได้
หรืออยู่คนละพักคนละฝั่งก็เห็นตรงกันได้ นี่
ฉะนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้ประชาชนอย่างเราเรา ก็ต้องติดตามข่าว
ติดตามข้อมูลด้วยความมีสตินิ่ง ยังไงยังไงจะจบยังไง
ก็ต้องผ่านการเลือกตั้งไปก่อนแล้วครับ จะให้จบก่อนเลือกตั้ง
เหมือนที่คุณเรืองไกรต้องการเนี่ย ไม่ทันแล้ว
จะนำไปสู่ยุบพักก่อนเลือกตั้งไม่ทันแล้ว
ฉะนั้นเมื่อต้องไปจบหลังเลือกตั้ง ก็ต้องตามดูว่า
จะจบยังไง จบแบบไหนนี่โจทย์สำคัญอยู่ตรงนี้
ถ้าจบแบบรอดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหมดเรื่องไป
แต่ถ้าไม่รอด ก็ต้องดูคำวินิจฉัยว่า
ที่ไม่รอดนะไม่รอดแบบไหน ต้องพ้นหน้าที่สสไปอย่างเดียว
หรือถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยเป็นอะไรไม่ได้เลย
เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้ เพราะคุณสมบัติของรัฐมนตรี
เข้มกว่าคุณสมบัติสส แต่ทั้งหมดเนี่ย
ขีดเส้นใต้ว่า เส้นทางของกระบวนการยุติธรรม
ต้องตรงไปตรงมาให้มากที่สุด ต้องโปร่งใสให้มากที่สุด
ถ้าคดเคี้ยวถ้าซับซ้อน และมีวาระซ่อนเล้น
มันจะมีผลอะไรตามมา เราก็คาดเดาไม่ได้
บ้านเมืองจะวุ่นวายอีกรอบนึงหรือเปล่าเราก็คาดเดาไม่ได้
อย่าประมาท อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชน
ความวุ่นวายในบ้านเมืองในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
มันก็เริ่มต้นจากจุดเล็กแบบนี้แหละครับ
มันเริ่มต้นแบบน้ำพึ่งหยดเดียวแบบนี้แหละครับ
พอเกิดความวุ่นวายขึ้นมาเราก็บอกว่าคาดไม่ถึง
ประมาทกับความรู้สึกประชาชนไม่ได้นะครับเรื่องแบบนี้
เรื่องทางการเมืองเรื่องความรู้สึกคน
พอมันเป็นไฟลุกโชนขึ้นมาดับไม่ได้
บ้านเมืองก็บอบช้ำ บ้านเมืองก็ถดถอย
ฉะนั้นทุกฝ่ายต้องตระหนัก ตั้งแต่กกต ที่ตรวจเรื่อง
แล้วจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปปช ที่จะไปดูเรื่อง
ว่า ปกปิดบัญชีทรัพย์สินหรือเปล่า ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ทั้งนั้น
และที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วว่า กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
มันก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้
เป็นอำนาจอีกอำนาจหนึ่ง เปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้
เขาเรียกว่าตุลาภิวัฒน์ สู้กันแทบตาย เอาลงจากเก้าอี้ไม่ได้
เดินขบวนกันเต็มบ้านเต็มเมืองเอาลงจากตำแหน่งไม่ได้
แต่ว่าพอยื่นศาลศาลตัดสินตูมเดียวจบเลยครับ
นั่นแหละเขาเรียกว่าตุลาภิวัฒน์ ก็คือใช้กฎหมายใช้องค์กรอิสระ
ไปจัดการกับเรื่องที่ต้องการให้เป็น
สังคมไทยก็ผ่านเรื่องพวกนี้มานานแล้วนี่ครับหลายครั้งแล้วนี่ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ต้องเตือนย้ำก็คือว่า จะต้องตรงไปตรงมาให้มากที่สุด
แล้วความเหลื่อมล้ำความไม่ยุติธรรม ถ้ามันเกิดกับเรื่องอื่นเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามาเกิดกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
ยุ่งครับ หลายประเทศที่สับสนวุ่นวายยุ่งกันเข็นฆ่ากัน
ปากีสถานตอนนี้ก็ยังไม่จบ ก็เรื่องของการแย่งชิงอำนาจกันทั้งนั้น
ประเทศไทยเราเจอกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เรื่องเลือกตั้งทุจริตแล้วเป็นยังไงล่ะ
มันก็มีบาดแผลกันมาแล้วทั้งนั้น ฉะนั้นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการชิงอำนาจกันทางการเมือง ต้องเดินให้ตรง
กรกตต้องเดินให้ตรง ศาลยุติธรรมต้องเดินให้ตรง
ศาลรัฐมนูลต้องเดินให้ตรงปปชต้องเดินให้ตรง
ถ้าไม่ตรงแล้วมันยุ่ง มันยุ่งมันมีเรื่องยุ่งตามมา
ผมอายุมากแล้ว ผ่านการเลือกตั้งมาก็หลายครั้งผ่านการปฏิวัติมาก็หลายครั้ง
ผ่านการเมืองที่วิกฤตลุกขึ้นมาเข่นฆ่ากันบนท้องถนนก็หลายครั้ง
ไม่อยากเห็นเรื่องนี้เป็นชนวน ฉะนั้นทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ฝ่ายที่มีอำนาจ ฝ่ายที่ใช้อำนาจ ฝ่ายที่มีอำนาจหน้าที่ตัดสิน
ต้องเดินให้ตรง นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ